ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ ปี
จะเป่าเค้กตัดเค้กให้กับคุณตา

หลังจากนั้นออกจากบ้านไปไปซื้อของ

ตานี่ใจแทบแตกสลายทันทีที่รู้ข่าวว่า
หลานมาตายในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองฮะ

คุณตาสมเจตครับโผล่เข้ากอดร่างของหลานชาย
นายทงชัยหรือว่านายเป่าอายุยี่สิบปีโดนยิงตายครับ
เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันดูแล

ทางเข้ามหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี
ในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ช่วงเกือบเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาครับ

ยังไม่ทราบขนาดและชนิดเข้าที่บริเวณหลัง

เจ้าหน้าที่เองนั้นก็ต้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
ครอบครัวของผู้ตายวันนี้ติดต่อขอรับศพ
แม่ผู้ตายบอกว่าจะรับร่างของลูกชาย
บำเพ็ญกุศลที่วัดเกรดประพาคลองหก
ส่วนทางคดีอยากให้ทางตำรวจนั้น
จับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุยิงอุกอาจให้ได้
เพราะลูกชายคือเสาหลักของครอบครัวครับ
แต่หนูก็อยากจะบอกกับคนที่กระทำลูกค่ะว่า

เพราะว่าหัวอกของคนเป็นพ่อแม่ค่ะ

ลูกเราไปทำอะไรให้

จะมีช่วงเวลาที่มีความสุขแบบ

ก่อนหน้านั้นไม่นานเองนะคุณผู้ชมคุณขวัญครับ

วันที่เกิดเรื่องเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณตาของผู้ตายครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตำรวจสภธัญบุรี

มีเยาวชนชายอายุสิบหกปีเพื่อนของผู้ตาย

เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองและผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้าน
จะไปซื้อของที่หมู่บ้านพรทิสารสาม
พอมาถึงทางเชื่อมที่จะมาเส้นทางเข้ามหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี
มีกลุ่มวัยรุ่นเขานั่งอยู่จำนวนมาก
กลุ่มวัยรุ่นคู่อาริเนี่ยจะคว่างระเบิดปิงปองใส่พวกเขา

กระสุนนั้นถูกร่างของในเป่าผู้ตาย
ขณะนั้นพยายามจะพาร่างในเปล่าไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด

เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเป็นวันเกิดของผมเอง
หลานชายก็เพิ่งจะมาเป่าเค้กตัดเค้ก
เอาเค้กมาให้ตาก็ดื่มสังสรรค์กินด้วยกัน
หลานชายบอกว่าเดี๋ยวขอออกไปซื้อของกับเพื่อนแป๊บหนึ่ง
รู้อีกทีคนมาบอกว่าหลานโดนยิงตายครับ
วันนี้นักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ
พูดคุยกับชาวบ้านแถวระแวกนั้น
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นมาไล่ยิงกันบ่อย
แล้วชาวบ้านเองก็โดนลูกหลงอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน

และอย่างที่แม่ของผู้ตายบอกว่าขอให้จับคนร้ายให้ได้
ล่าสุดความคืบหน้าทางคดีตำรวจทราบตัวกลุ่มที่ก่อเหตุแล้ว
คาดว่ามีประมาณสี่คน รู้ชื่อแล้วหนึ่งคนอยู่ระหว่างการขอหมายจับ
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ